คุณผู้ชมฮะปกติเวลาเราเจอกับงูเนี่ยนะ
ตกใจสิ กลัว กลัวด้วย

เดี๋ยวอันนี้คือเจองูเหรอ เจอคุณก็ตกใจ
แต่ว่าเจองูเนี่ยนะครับบางคนเนี่ยเขาบอกว่าไม่ตกใจ
เจอแล้วยิ้มใส่
จริงเหรอ ป้าก็ได้บอกเจองูอีกแล้ว
พาไปดูกันก่อนว่างูนี่มันเป็นงูอะไรเขาบอกว่านี่คืองูสานะครับ
ขนาดความยาวเนี่ยประมาณสักสองเมตรบุกเข้าไปในบ้านเลขที่หนึ่งห้าสี่ทับสองสองซอยพรหมประกายเจ็ดตำบลหมากแข้ง
จังหวัดอุดรธานีไปเจอกับป้าสำอางศรีชาเนตร เป็นแม่บ้านแกเล่าว่า
แล้ว คือแกเนี่ยนะฮะเป็นแม่บ้านของเจ้าของบ้านก็คือคุณหมอ แกอาชีพแกเป็นเป็นแม่บ้านบ้านหลังนี้
คือแกบอกว่าคุณหมอเนี่ยกำลังจะขับรถออกไปทำงานพอดีป้าเนี่ยป้าเป็นแม่บ้านหลังนี้แล้วก็เห็นงู
งูเลื้อยเข้ามาในบ้านแล้วสุนัขมันก็เห่า เห่างูงูงูงูงู เห่ายังไง
พอแล้วใบตอง คืองูมันเลื้อยเข้าไปในบ้าน ทีนี้ป้าเลยรีบออกมาดูปรากฏว่าเจองูมันก็ตัวใหญ่อยู่นะครับ
เพราะว่าความยาวมันก็ต้องประมาณตั้งสองเมตรก็เลยรีบแจ้งกู้ภัยมาช่วยกันจับ
โชคดีมันเป็นงูสาไม่มีพิษ แต่ไม่มีพิษก็เป็นงูอะเนอะ
เออก็ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้ามาจับอยู่ดิแต่ ป้าสำอางนะที่เป็นแม่บ้านเนี้ย

แกเห็นงูปุ๊บแกยิ้มเลย
ยิ้มทำไมนี่มันงูนะป้า
แกยิ้มบอกกู้ภัยว่า งวดนี้ป้าโชคดีแน่เลยนี่นี่เห็นไหมอาการของป้าแกไม่มีตื่นตระหนกแกยิ้ม

แล้วแกไม่คุยถึงงูแล้วนะแกคุยถึงเรื่องปลาแทน

เฮ้ยอะไรของป้าเนี่ย

งูแล้วมาคุยเรื่องปลาคือป้าป้าสำอางแกฝันว่าจับปลาได้

แล้วทีนี้แกก็เชื่ออีกว่างูเข้าบ้านจะให้โชคไง

ไอ้วันที่แกฝันเนี่ยแกฝันว่าไปจับปลามาได้สี่ห้าตัว
คือมันเป็นจำนวนที่มันตรงกับเลขที่บ้าน

แกก็เลยยิ้มเยาะอยู่คนเดียว

ถึงว่าป้าไม่บอกเลยกลัวฝันไม่เป็นจริง
เอาฟังฟังหูไว้หู

แล้วก็เล่าให้ฟังว่ามันเป็นความเชื่อนะคุณผู้ชมนะไอ้เรื่องงูเข้าบ้านจะให้โชคเนี่ยผมไม่สามารถจะมาพิสูจน์กับคุณผู้ชมได้หรอก

จริงแต่สิ่งหนึ่งที่จริงแท้แน่นอนเจองูให้เจ้าหน้าที่เขาจับคุณจะปลอดภัย
ถ้าคุณไปจับเองหรือไปไล่เองมีโอกาสโดนฉก